ที่ห้านะผ่านมาห้าวันก็ยังคงมีหน้าตาของคนดวงเฮงดวงดีถูกหวยกันให้ชมกันอยู่
นะกับเลขห้าแปดเขาแห่กลับไปที่เกาะคำชโนธไปแก้บนกัน
เพราะว่าได้เลขมาจากที่นี่
พาคุณผู้ชมไปหน่อยนะฮะไปที่ลานบวงสวง
ฮะก็แน่นขนาดไปด้วยนักท่องเที่ยวที่ไปแก้บนหลังจากโชคดีนะฮะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวห้า

ได้เงินกันเป็นกรอบเป็นกรรมนะฮะแต่ละคน
พอได้เงินเสร็จปุ๊บก็ต้องกลับมาไหว้บวงสวง

บางคนก็บอกว่าขอโชคลาภจากพ่อปู่ศรีสุโธ

โดยเจ้าหน้าที่ก็ต้องจัดระเบียบนะฮะในการขึ้นไหว้สารปู่
ให้ทุกคนนั้นได้เข้าไหว้กันไหลลื่นไม่ต้องรอคิวนาน
จากนั้นแน่นอนฮะสิ่งที่ทำให้พลาดก็คือต้องไปโรยแป้ง
ส่องหาเลขที่คนต้นมะเดือยักษ์แล้วก็ส่องขันน้ำมนต์
บริเวณหน้าทางเข้าเช่นเคยเพื่อหาเลขเด็ดในงวดต่อไป
เขาบอกว่างวดนี้เขาเห็นกันอยู่หลายเลขเหมือนกันนะฮะ
มีทั้งเหล็กสองบ้างเหล็กสามบ้างเหล็กหกบ้าง
นี่ขันน้ำมนต์แล้วแต่คุณผู้ชมจะมองนี่
ให้ดูภาพนี้นะเห็นเป็นเลขอะไรก็ว่า

เอาเหรอ อืมเห็นเลขหนึ่งไทยด้วยนะ
จำแล้วกันอีกตั้งหลายวันนะอีกสิบวัน

เดี๋ยววันที่สิบสี่เรามีให้ชมกันต่อนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของคนไปแก้บนคนถูกหวย